อีกหนึ่งบทเพลงที่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศคุ้นหู
คือเพลงที่ชื่อว่ารูปที่มีทุกบ้าน
ครับได้ยินแล้วก็ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

นางสมจิตมุทุธรรมลักษณ์อายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นชาวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ครับ
รูปที่มีทุกบ้านกล่าวถึงความรู้สึกด้วยอาการน้ำตาคลอ
หลังจากติดตามแถลงการสำนักพระราชวัง บอกว่าตัวเองพร้อมครอบครัวที่จดจ่อดูโทรทัศน์
รู้สึกใจหายกับข่าวการสวรรคตหดหู่บรรยากาศเงียบกว่าทุกวันที่ผ่านมา
เช่นเดียวกันกับนางสาวมายุรียิ่งทวีพานุรัติเจ้าของร้านจึงหัวเส้ง
รู้สึกเสียใจและขอร่วมถวายความอาลัยอย่างหาที่สุดไม่ได้กันทั้งครอบครัว
ซึ่งที่ผ่านมาครอบครัวได้ยึดถือแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติมาโดยตลอดครับ
ที่บ้านหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนายประวินนางธัญนันอ่ำพุทธรานะครับ
พร้อมกับลูกสาวซึ่งเป็นบ้านที่เปิดเป็นร้านจำหน่ายของชำและของเบตเตอร์เล็ตทั่วไป
ที่รักและเทิดทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ได้สะสมพระบรมชายลักษณ์มานานกว่า สามสิบหก ปีแล้ว โดยใส่กรอบรูปอย่างสวยงาม เก็บไว้จำนวนมากหลายหมื่นรูป
ซึ่งจะติดรูปภาพไว้ทุกแห่งทั่วบ้าน เช่นหน้าร้าน ห้องโถง ห้องครัว และบนหัวนอนภายในห้องนอน เพื่อกราบไหว้ก่อนเข้านอนและตื่นนอน
ซึ่งทำมาเป็นประจำจนถึงรุ่นลูกของตัวเองครับ
ด้านในขันพุ่มสวยอายุ แปดสิบสาม ปีครับอาศัยอยู่ที่หมู่ หก ตำบลสามโก้อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองอดีตทหารเกณฑ์
ที่มีการสะสมพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศมานานกว่า สิบ ปี
โดยเก็บสะสมจากปฏิทินหนังสือพิมพ์และนิตยสารต่าง
แล้วก็นำมาใส่กรอบไม้ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
นำมาแขวนไว้ตามข้างฝาและส่วนต่างของตัวบ้านกว่า สองร้อย ภาพ
ซึ่งบางภาพหาดูได้ยาก
ในขันกล่าวว่าเมื่อรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเสด็จสู่สวรรคาลัยมีความเสียใจเป็นอย่างมากครับ

และที่บ้านพักของนายอับดุลละกากาหรือว่าบังโดนะครับอายุ ห้าสิบเก้า ปี
บ้านอยู่ถนนวังตอตำบลทัพเที่ยงเขตเทศบาลนครตรังอำเภอเมืองตรัง
ซึ่งก็มีการสะสมพระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้ว
โดยมีภาพตั้งแต่พระองค์ทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบันเกือบทุกอิริยาบถจำนวนนับพันภาพครับ
ทางด้านของนางนิชามรีวีรพรชัยกุลลูกสะใภ้ของนายอับดุลเลาะห์บอกว่าครอบครัวต่างรู้สึกรักในหลวงศรัทธาและเชื่อในคำสั่งสอนที่พระองค์พระราชทานให้กับคน